ติดตามตื่นฟื้นฝันกับผมทัศนัยโคตรทองครับคุณผู้ชมครับของแพงมากช่วงที่ผ่านมาพ่อ
ของแพงมันจะมีประโยคที่ว่าเงินเฟ้อตามมาแล้วเงินเฟ้อคืออะไรมีการคาดการณ์นะครับว่าปีนี้
เงินเฟ้อจะพุ่งสูงที่สุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปี
แต่ถ้าเกิดว่าพูดเงินเฟ้อไกลตัวครับอธิบายแบบนี้คุณผู้ชม
ราคาข้าวของมันแพงขึ้นนั่นหมายความว่าแนวโน้มค่าเงินของเราลดลงไป
อธิบายสั้นครับถ้าเกิดว่าเราไปซื้อของชิ้นเดิม
ปริมาณเท่าเดิมแต่เราต้องควักเงินในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้น
นั่นคือเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นไปดูข้อมูลย้อนหลังครับ
สักประมาณเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ครับ
เงินเฟ้ออยู่ที่ เจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวเลขสูงที่สุดในรอบ สิบสาม ปี
แล้วเงินเฟ้อพุ่งแบบนี้มันเกิดจากอะไรมันมีปัจจัยคุณผู้ชมครับ
ราคาพลังงานสิครับมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไป
ทั้งเรื่องของน้ำมันการ์ดหุงต้มและค่าไฟ
ทุกอย่างเป็นต้นทุนแฝงครับทำให้ราคาสินค้าหลายอย่างปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไป
แพงบ้างมาดูข้อมูลนี้แน่นอนช่วงที่ผ่านมาครับ
ทั้งเรื่องของเนื้อหมูไก่สดไข่ไก่ก็แพง
น้ำยาล้างจานน้ำยาปรับผ้านุ่มสบู่ยาสีฟันก็แพง
ไม่เว้นแต่ยาสูบเครื่องดื่มแอลกอฮอลรวมทั้งเรื่องของค่าโดยสาร
ก็แพงขึ้นแล้วพยายามจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน
หลังจากนี้ไปราคาสินค้าจะเป็นยังไงเงินเฟ้อจะเป็นยังไง
แต่ว่ามันกระทบกับปากท้องของพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนครับ
เราส่งคุณธัญพรครองยุทธ์นะครับผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจของเรา
ไปหาคำตอบไปฟังพร้อมกันครับ
เริ่มตึงมือแล้วค่ะ ใช้คำว่าเริ่มตึงมือแล้ว
เพราะว่ามันแพงขึ้นจากปีที่แล้วมันแพงขึ้นอย่างชัดเจนเลยในหลายเรื่อง
แบบทั้งเวลาไปซุปเปอร์ไปจ่ายของไปตลาดเอ่ยหรือว่าค่าน้ำมันเอ่ย
แต่ก่อนมันเป็นเป็นเหมารายเดือนได้เนอะแบบแต่ทุกวันนี้ก็คือแบบ
เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ แก็บ
มันก็สูงขึ้นแบบบางคนเท่าตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รายรายได้กับรายจ่ายมันไม่มันไม่ balance กันนะคะก็
คนเรามันต้องอยู่ต้องกินสุดท้ายเราไม่กินไม่ได้

สุดท้ายคืออะฉันก็ต้อง จับนู่นดึงนี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างในกลุ่มของพนักงานออฟฟิศด้วยกันหนี้ที่เป็นเยอะกันสุดๆคือหนี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกบัตรเครดิตเนี่ยแหละค่ะก็แบบเหมือนจ่ายใช้จ่ายรูดไปก่อนสิ้นเดือนมาก็อาจ่าย ยังไง ค่าครองชีพ
สูงขึ้นเยอะอะนะคะสูงขึ้นเยอะ เอ่อแล้วก็ของกินอะไรทุกอย่างมันขึ้นหมดอะค่ะ มันขึ้นหมดสำหรับคนที่เงินเดือนเนาะมนุษย์เงินเดือนนะคะ

เอาไปแก้ในเรื่องของอย่างเช่นเรื่องน้ำไฟอะไรอย่างนี้ไหม

ใช่พี่เขาควรที่จะแบบว่าเอาเอาเงินส่วนนี้
คือไม่ต้องเอาเงินมาให้ประชาชน
แต่ช่วยหนึ่งช่วยในเรื่องค่าน้ำมัน
ทุกคนจะต้องทำงานโดยการเดินทางอะพี่

ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเอาเงินมาช่วยตรงนี้

สภาวะความเป็นอยู่ของของประชาชนอาจจะดีขึ้น
ค่าครองชีพก็ไม่ได้สูงขึ้น
ค่ากับข้าวค่าน้ำมันพืชค่าแบบอะไรต่างอย่างนี้พี่อืม

เขาเรียกว่าเขาไปแก้ที่ปลายเหตุอะ

ไปฟังพร้อมกันกับคุณอรัชพรชราดลครับ
เมืองไทยวันนี้เนี่ยถามว่า
การที่เราผ่านวิกฤตตรงนี้มา
แล้วอยู่แล้วก็ยังอยู่ในวิกฤตอยู่นะครับ
โดยที่ไม่บุบสลายเนี่ย

หนี้ของเราถ้าเกิดจะต้องไปกู้ก็ไม่ได้แพงขึ้น
คงต้องบอกว่าความเสถียรภาพของรัฐบาล
ไม่ว่าจะเป็นเงินตราระหว่างประเทศก็มีความเสถียรสูง
ดอกเบี้ยก็ขึ้นขึ้นก็ไม่ไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นมากนะครับ
ขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะมาดูเรื่องของเงินเฟ้อ
แต่เงินเฟ้อของประเทศไทยเนี่ยคงต้องบอกว่า
อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของพลังงานนะฮะราคาพลังงานซะส่วนใหญ่
แต่ว่า ในเรื่องของ การกินอยู่เนี่ย
มันไม่ได้ขึ้นไปแรงเท่ากับ ราคาพลังงาน
มันก็ขึ้นไปใช่แต่ว่าไม่เหมือนประเทศอื่นๆ
เรายังเป็นประเทศเกษตรกรรมที่เราผลิตสินค้าได้เองในประเทศ
นะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบตรงนั้นเนี่ยก็ย่อมน้อยกว่าแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ
แต่ว่ามันก็เป็นผลกระทบที่ก็ หลีกเลี่ยงไม่ได้
มันเจอกันทั้งโลกนะฮะแต่เพียงแต่ว่าเราจะ ทำยังไงกับมันให้ดีที่สุด
เราอยู่ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจโลกนะครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าการที่เห็นตัวเลขของเศรษฐกิจเศรษฐกิจไทยที่ได้ฟื้นตัวอยู่ตอนนี้นะครับ
ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าจะ เป็นที่พึงพอใจนะ
เพราะว่าจากเศรษฐกิจโลกที่มีความแปรผันค่อนข้างจะมากเนี่ย
เศรษฐกิจเราก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับ
แล้วก็ปีหน้าเนี่ย ก็น่าจะโต สามเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ
และท่านหม่อมหลวงชโยธิศนั้นก็เป็นหนึ่งใน guest speaker
ตอนที่มีชื่อว่าตื่นฟื้นฝันครับ

เราจะมาร่วมเปิดวงเสวนามาถกปัญหาของประเทศ
แขกรับเชิญพิเศษทั้งเจ็ดท่าน

และคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถที่จะร่วมฟัง
ร่วมกันปลุกประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันแบบสด
รับชมรับฟังได้วันพุธที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้

ไทยรัฐฟอลัม สองพันยี่สิบสอง ตื่นฟื้นฝัน
สังคมต้องตื่นเศรษฐกิจต้องฟื้น

เราจะมาหาทางออกของประเทศร่วมกัน
พรุ่งนี้เป็นเรื่องอะไรติดตามพร้อมกันในตื่นฟื้นฝัน